พูดกันต่อเรื่องปังก็พาไปโกดังไทยรัฐเลยดีกว่าเมื่อวาน
อันนี้ศิลปินไปอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
พี่ลิปตาค่ะนำทีมดาราศิลปินไปสร้างความคึกคัก
โกดังคัดแยกปรายศนียบัตรของไทยรัฐนั่นเองนะคะ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค

นี่แหละค่ะคึกคักกันที่โกดังวันสุดท้ายนะครับ
พร้อมกับเสียงร้องเพลงฮิตไปเลยทักครับจากลิปตา
แล้วก็มีน้องเบ้นแล้วก็น้องสิงโตนะคะ
มากับพี่ลิปตาด้วยนะคะมา entertain น้อง
ที่คอยคัดแยกปรายศนียบัตรที่โกดังของไทยรัฐเราค่ะ
วันสุดท้ายทุกคนตั้งใจทำงานกันแบบเต็มที่ค่ะ
แล้วพอกำลังใจดีจากพี่แบบนี้
คัดแยกกันเพลินเลยเพราะว่าเพลงก็เพราะถูกไหม
แล้วคนที่ดูฮอตเป็นพิเศษไม่ใช่ใครค่ะ
น้องสิงโตเดินเก้าหนึ่งหยุดสาม
โดนถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะทุกคนเรียกกันตลอดเลย

ไม่แน่นะคะหนึ่งในผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณกับรางวัลใหญ่
รวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทค่ะ

ก็เรียกได้ว่าของรางวัลสิบห้ากว่าล้านบาทนะเนาะ

รอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ